คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยนะคะมันเริ่มต้นจากคุณครูท่านหนึ่งที่บอกว่า
ช่วงนี้โควิดสิบเก้าโรงเรียนปิดคุณครูท่านนี้ก็เลยไปร่อนทองในคลองชลประทาน
ครับในพื้นที่จังหวัดราชบุรีแล้วก็เจอทองจริงจริงอืม
พอนำเสนอข่าวนี้ไปมีการแชร์กันในโลกโซเชียล
คุณครูท่านนี้โพสต์โซเชียลคนก็ตามไปร่อนทองกันเยอะ
ต้องฮะ ครับ เยอะมากนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศที่ชาวบ้านเขาไปกันเนี่ยค่ะ
ก็เลยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองราชบุรี
ตั้งจุดคัดกรองแบบนี้ คนที่ไปร่อนทองต้องลงทะเบียน
เอางั้นเลยนะ ต้องตรวจวัดอุณหภูมิต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย ครับ
ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า คนก็ไปกันเยอะนะ
มีกระทะกระชอนอุปกรณ์ร่อนทองไปกันตั้งแต่เช้านะคะ ครับ
จนถึงขั้นมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายอาหาร โอ้โหนี่
มาขายอาหารให้กับคนไปร่อนทองก็สร้างรายได้นะ
ให้กับพ่อค้าแม่ค้าไปขายอาหารนะแต่ประเด็นเรื่องของร่อนทอง
เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนะคะแต่นี่คือบรรยากาศนี่ค่ะ
คือเมื่อวานขายเย็นตะโฟขายอะไรอืมเมื่อวาน
เขาเริ่มมากันแล้วใช่เมื่อวานเอามาวันแรกใช่ไหม
แต่ว่าก็ต่างคนต่างมาเมื่อวานเนี่ยมายังยันดึกยันดื่นนะมากันอะ
วันนี้ก็เลยมีของขายแล้วไงฮะหมูโป้งหมูปิ้งมาเลยไงฮะ
มากันเต็มเลย ใช่ค่ะวันนี้เลยคลึกคลื้นกว่าเมื่อวานนะคะ
ครับคุณครูที่เจอทองคนแรกอะค่ะแล้วก็เอาเรื่องนี้ไปโพสต์ในโลกโซเชียล
วันนี้ก็ไปอีกรอบหนึ่งมีเครื่องตรวจจับโลหะมาโชว์ให้กับนักข่าว
แล้วก็ยืนยันว่าทองที่ร่อนได้ได้มาจากคลองตรงนี้จริง
ครับแล้วก็เป็นทองจริงจริงก็เลยมาพิสูจน์ต่อหน้านักข่าว
พิสูจน์แบบเนี่ยออกอากาศแบบนี้เลย
คือมีเสียงสะท้อนไงคะว่าคุณครูโม้หรือเปล่า
ทองจริงหรือเปล่าโอละพ่อไหมเนี่ย
คุณครูท่านนี้ก็เลยบอกว่าก็นี่ไงเขาได้ทองจริงมาพิสูจน์กันไหมล่ะ
ตรวจโลหะพวกอะไรครับ อันนี้เจอไม่รู้ว่าอาจจะมีคนนำตกหรืออาจจะเสียชีวิตไปแล้ว

อ๋อแต่คือมันเป็น ใช่ครับแต่มันมันอยู่ใต้หินแล้วมันอยู่ในโคลน
ก็เลยเออโชว์เข้าข้าง

มั่นใจแน่นอนนะครับครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ

นี่ค่ะ

ซึ่งแกยืนยันว่าเจอจากตรงนี้นี่แหละ

สาเหตุไม่รู้แต่ยืนยันว่าได้ทองมาจริงจากคลองตรงนี้
ใช่ค่ะแต่เอ๊ะเมื่อวานก็มีเจอพระเจออะไรใช่ไหมใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่พื้นที่ที่มีศักยภาพแร่ทองคำถ้ามาเปิดแผนที่มากางแผนที่ของ
ที่แตกต่างกันออกไปแจกแจงให้ฟังแบบนี้นะคะ
บริเวณเหมืองป่อคลึงเหมืองตะกัวปิดทองบ้านเหมืองต้นมะม่วง
จะมีแร่ดีบุกนะคะ บ้านทุ่งแฝกจะมีถ่านหินค่ะ
บ้านบ่อหวีมีฟลูออรายค่ะบ้านจอมบึงมีหินเพื่อสร้าง
ในลักษณะของอุตสาหกรรมก่อสร้าง นี่นะคะยืนยันว่าจุดที่มาร่อนทองกันเนี่ยค่ะ อืม
ที่คลองชลประธานหลังสนามกอล์ฟบ้านดอนแจงอำเภอเมืองราชบุรี
ไม่ใช่พื้นที่ที่มีศักยภาพแหล่งแร่ทองคำนะคะ
รายละเอียดของศักยภาพเป็นยังไงนะครับทำไมถึงตรงนี้มันไม่ได้ชี้บ่งว่ามันมีศักยภาพเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเบื้องต้นเนี่ยบอกได้เลยว่าที่นี่ไม่น่าจะมีสินแร่นะครับเอ่อ
ที่อยู่ในพื้นที่ดินใต้ดินใต้น้ำนะครับ คงสันนิษฐานว่า คงจะไม่ใช่แร่ที่เกิดขึ้นเอง
ตามธรรมชาติหนึ่งสองโดยพื้นที่ของเขาเองเนี่ย
ไม่ใช่พื้นที่ศักยภาพแหล่งแร่ทองคำอยู่แล้วครับส่วนว่า ทองที่เห็นเนี่ยมาจากไหนอะไรเงี้ย
ก็คงจะต้องไปทางเจ้าหน้าที่ที่จะต้องไปสืบหาต่อไปครับส่วนชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี่ถ้าเป็นจี้นะครับ
ผมสันนิษฐานว่าจี้น่าจะเป็นสร้อย โดยลักษณะของทองแล้วเนี่ยซึ่งเป็นนี้
มีเนื้อเขาอ่อนอยู่แล้วนะครับถ้าสร้อยมีขนาดเล็กเนี่ย
อาจจะมีการหลุด แล้วก็มีเศษหินอะไรกดทับเนี่ย
ซึ่งก็สามารถ โดยเนื้อเขาแล้วนี่มันอ่อนนะครับ
มันก็มันก็เกิดลักษณะรูปร่างตามตามที่เห็นตาม
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าชาวบ้านเขาก็ไปร่อนทองกันตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่ครับ ทั้งวันทั้งคืนแล้วก็มีเจอพระเจออะไรบ้างอะนะคะ
เมื่อวานเราก็นำเสนอข่าวไปแล้วแหละ เมื่อวานกลางวันนี้เจอพระ
ใช่ ค่ะเจอพระเมื่อวาน แต่กลางคืนเนี่ย
กลางคืนนี้มีคนเข้าไปอีกนะ อืม ค่ะ แต่ทีนี้ค่ะประเด็นก็คือ
ช่วงเนี้ยเป็นช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า ครับ
การที่คนไปรวมตัวกันเยอะค่ะในอำเภอก็เลยบอกว่า
ถ้าเยอะเกินถ้ามากเกินคนเยอะเกินเนี่ย
อาจจะต้องปิดพื้นที่นะอาจจะต้องปิดพื้นที่เลยนะคะ
วันนี้ก็ต้องตั้งจุดตรวจโควิดอะใช่ไหม แล้วก็เตือนด้วยนะ
ว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎระเบียบนะคะ นี่ค่ะ ครับ
คือถ้าร่อนทองได้จริงถ้าคุณเจอทอง
มันก็จะมีหลักเกณฑ์ไงคะว่าจะต้องจ่ายค่าอะไรยังไงให้กับทางหลวง
อะไรเนี่ยให้กับภาคหลวงในท้องถิ่นนั้นเห็นไหมคะ
จะมีข้อกำหนดอยู่ลักษณะแบบนี้อันนี้เป็นกฎเกณฑ์
กฎระเบียบเป็นลักษณะของข้อกฎหมายเลยด้วยซ้ำ อืม
ส่วนคุณครูคนแรกเลยที่โพสต์เรื่องนี้บอกว่าเจอทองเนี่ยนะคะ ครับ
ตำรวจก็เชิญไปคุยหน่อยที่โรงพักนะคะไปถามเฉยแหละ
ไม่ได้แบบอะไรนะไปถามแล้วก็ให้คุณครูออกมาได้แล้วเรียบร้อยนะคะ
คุณครูก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าทองที่มาโชว์ได้มาจากในคลองชลประธานจริง
ครับแต่ไม่รู้ว่าโอ้โหเป็นแร่ทองตรงนั้นหรือใครทำตกทำหล่นหรือลอยมาตามน้ำจากไหนเนี่ย
อันนี้ไม่รู้แต่เขายืนยันว่าเขาเจอจริงจริง เพราะที่ครูเจออันหนึ่งก็เป็นจี้กระต่ายใช่
ค่ะอ่ามีภาพเมื่อคืนไหมฮะเมื่อคืนที่เขาไปไปเจอทองอะอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังสองทุ่มท่านผู้ชมมาเจอกันอีกทีนึง เพราะว่าคืนนี้เนี่ยจะมีคนไปร่อนทองต่อหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ เรื่องนี้
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี อยู่ที่พื้นที่
นะครับเดี๋ยวหลังสองทุ่มมาว่ากันนะฮะ